ส่วนอีกหนึ่งข่าวนะคะตอนแรกก็ตกออกตกใจเหมือนกันนะ

ผู้จัดคนสวยคนแกร่งคนเก่งของเราเนี่ยโอ้โหล้มวูบลงไปเลยคุณ

คือพี่หนิงอยากจะบอกว่าต้องส่งกำลังใจให้พี่หนิงนะคะ
เขากลับมาจากทริปแบบหวานที่ภูเก็ตอะก็บึ่งมาให้กำลังใจเพื่อนถึงโรงพยาบาลกันเลยนะคะ
ก่อนที่วันนี้คุณแม่หนิงเขาจะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มาพักฟื้นต่อที่บ้าน
ส่วนอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นพี่พี่นีโน่เมธานีนะคะก็ทำงานเป็นผู้จัดร่วมกับพี่หนิง
ก็เปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าหลังจากที่พี่นีโน่กลับมาจากไต้หวัน
ก็รีบไปเยี่ยมน้องสาวทันทีเลยแล้วก็บอกว่าพี่หนิงเนี่ยเครียดเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
อินมากกับการเขียนบทละครแนวผัวผัวเมียเมียเรื่องใหม่เป็นละครเรื่องใหม่ของพี่หนิงกับพี่โน่นะคะ
มีชื่อว่าโซเวรีคือพี่หนิงเขา
เครียดมากถึงขั้นลงทุนไปเรียนเขียนบทเองเลยนะ
ค่ะคุณพร้อมแก้ข่าวแทนน้องด้วยว่าไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนค่ะ
ผมยืนยันครับโอกาสที่จินเนี่ยจะซ้อมหนิงเนี่ยลำบากมาก
ในทางกลับกันถ้าเป็นหนิงซ้อมจินผมว่าเป็นไปได้มากกว่า
ไม่มีครับบ้านนี้บ้านนี้ไม่ได้ใช้ความรุนแรงกัน

โทรทรงโทรศัพท์พังนี่เป็นเรื่องปกติ
ไปเรียนเขียนบทมาคราวนี้ก็มีการตรวจบทสิ

อาจจะเป็นการเขียนแบบ เขียนไปนึกถึงสามีไป
เขียนไปนึกถึงสามีไปเขียนไปนึกถึงสามีไป

พี่นีโน่ก็แอบแซวน้อง
แต่ว่าวันนี้พี่หนิงก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
กลับมาพักฟื้นที่บ้านก็เป็นกำลังใจให้กับพี่หนิงนะ
หายเร็วนะคะอย่าโหมงานหนักจนเกินไป

ช่วงนี้พี่หนิงผอมลงเยอะมากแต่ก็ยังคงความสวยอยู่นะคะ